ก็ ผม เอ่อ คบผู้หญิง สองคนในเวลาเดียวกันครับ
แล้วก็ มันเกิดขึ้นจากความผิดของผมทั้งหมด
แล้วก็ มันเริ่มต้นจากประมาณ สิบ ประมาณเกือบสิบปีหรือประมาณนั้นนะครับ
มันเริ่มเริ่มต้นจาก ผมกับปาคบกันมาประมาณ สี่ปี หรืออะไรประมาณเนี้ยฮะ
แล้วก็เราก็เคยพูดคุยเรื่องการแต่งงานในตอนนั้น
แล้วก็มัน ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังแบบคาบเกี่ยวการทำงานของเขา
เข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อม
แล้วเขาก็บอกแล้วตอนนั้นก็เหมือนมัน

เปิดใจดูใครไปอีกก็ได้

แต่ในความหมายของเขาผมเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก

ผมผมยังไม่ได้เลิกกับป่า
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปผมก็

ผมก็เลี้ยวผิดมันทุกครั้ง

ผมเคยคิดว่าผมจะถอยหลังกลับไปได้

จนผมไม่สามารถหยุดมันได้

อันนี้อันนี้ก็คือเป็นความคิดความความคิดของผม
แล้วก็เป็นความขี้ขลาดของผม
ซึ่งมันดำเนินไปของมันเรื่อย
ผมคือต้องบอกวันนี้ผมเบลอหน่อยนะ
ผมแบบ ผม อาจจะตอบอะไรไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ว่า โดยโดยหลักๆของผมแล้วอะ
เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นจากผม ผมสร้างโลกสองใบสำหรับ
ปลาและสำหรับโบ เขาไม่รู้ ว่ามันมีโลกอีกใบหนึ่ง
เขา ทั้งสองคนดำเนิน ชีวิตในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่ ผม
มีคนรักที่ดีของผมทั้งคู่เขา support และดูแลผมดีมาก แต่
ความผิดมันเกิดที่ผมผม โกหกเขา เพื่อให้โลกสอง
ใบนี้ยังอยู่กับผมได้ ระหว่างที่คบหากันทั้ง
สองคนไม่มีใครเอะใจเลยครับว่าพี่กำลังคบซ้อน ไม่มี
เขาไม่มีถามหรือระแคะระคายเลยเหรอคะ ไม่มีครับ แต่ที่โบชี้แจงเขาบอกว่าคุณปาทราบเรื่องนี้ เป็นความผิดพลาดของผมเอง
ครับในวันที่ผมบอกกับโบอะ ผม ผมคิดว่า โบถามว่า
พี่ปาเขาไม่รู้เลยเหรอ ในความคิดผมอะผมคิดว่า เขา
คงรู้ระแคะระคายบ้างแหละ เขาคง เขาคง รู้มาบ้างแหละ

ข่าว เรื่องผมเรื่องกับโบเรื่อง อะไรเนี่ยมันมันก็มี
ออกออกไปอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้คุยหลังจากนั้นน่ะ คือ
เขาไม่เคยเอะใจเขาไม่เคยสงสัยเลยเขาเชื่อ ในผมตลอด
ในฝั่งของโบก็เหมือนกันเขาไม่เคยเอกใจไม่เคยสงสัย
เพราะว่าตลอด สิบ ปีที่ผม คบ ผมก็ดูแล take care ในฝั่ง โลกแต่ละ
ใบ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด
มันใจร้าย มากๆครับ ผมรังเกียจตัวเองมาก ผมหลับไป
กับมันแล้วผมก็ตื่นมากับมันไม่ต้องเกี่ยวกับว่าทุกคน เจาะ
กล้องมาที่ผม ความรู้สึกนั้นมันอยู่กับผมมาตลอด

ตื่นมาเพื่อที่จะบอกกับตัวเองว่ามึงเป็นคนที่น่ารังเกียจ
ที่สุดในโลกใบนี้เลยถ้ากูรู้จักมา ความขี้ขลาดของมึง
มันมันสร้าง ปัญหาให้เกิดกับชีวิตคนอื่นมากมายขนาดนี้
ไม่ใช่แค่โบไม่ใช่แค่ป่ามันคือครอบครัวเขา มันคือ
ครอบครัวของผมมันคือเพื่อนรอบข้างมันคือคนทุกคนที่
กำลัง มาอยู่ในวันนี้
ผมสิ่งหนึ่งที่ผมอยากขอร้องที่สุดก็คือ ผมอยากย้ำว่า

ผมเป็นคนโกหกทุกอย่าง อันไหนที่ผมโกหกแล้วมันไม่
สำเร็จผมจะพยายามทำให้มันสำเร็จ ทุกครั้ง ด้วยนิสัยและ
สันดานของผม เพราะฉะนั้นในฝั่งของสองคน เขาไม่เคยทำ

พี่ป๊อปครับย้อนกลับไปวันที่เราคบสองคนน่ะ เราคิด
ไหมครับว่าจุดจบของมันจะคืออะไร ต้องบอกคนนึงเลิกหรือว่าเลือกอีกคนนึงหรือว่าจะเก็บไว้ทั้งสองคน คือมันคิดเสมอครับ
แต่พอเรา พอถึงจุดที่เราจะบอกกับเขาแล้วอะ มัน มัน
บอก แล้วมัน มันก็เคยมีการบอกกันเกิดขึ้น แต่มันบอก
แล้วมัน ผมใจไม่แข็งพอผมก็ผมก็ ผมก็หมุน

ก็ ตอนนี้เรื่องมันจบแล้วครับ
คือ ผม คุยกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้วครับแล้วก็
ผมขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่เข้าใจเข้าใจ
ในวันที่ผมมาคุยกับครอบครัวของโบ
สิ่งที่มัน เอ่อ เกิดขึ้น
ผมคิดมาต่างนานาผมคิดของผมผมคิดสถานการณ์มาเป็นร้อยอย่างพันอย่าง
แต่สิ่งที่ ผมไปเจอที่ครอบครัวโบคือ
เขาเขาพูดคุยกับผมดีมาก เขาบอกแค่ว่าเขาเสียใจ
เขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็ ผมขึ้นไปคุยกับโบก็
โบก็ เข้มแข็งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ
สถานการณ์ของผมและโบเราคุยกันแล้วว่าเรา ลดความสัมพันธ์
เราจะเป็นแค่คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เราเป็น partner ธุรกิจ
แล้วก็ หลังจากนี้มันจะไม่มีเรื่องราวของความรัก
ที่เป็นเรื่องของชู้สาวเกิดขึ้น
เหมือนว่าเหมือนว่าเสาร์ที่แต่งงานกันเนี่ยมันเป็นการแต่งงานที่กระทันหัน
หลายคนก็จับดูภาพเหมือนป๊อปก็ดูมีความกังวลกับกับวันแต่งงานด้วยครับ
ผมกังวลว่าผมโกหกอยู่ครับ ผมกังวลเพราะเพราะ เพราะผม มีความผิดอยู่ครับ

หนึ่งผมรู้ว่าผมเบรกไม่ได้แล้วเนี่ยผมเลี้ยวไปแล้วผมเลี้ยวอีกผมเลี้ยวแล้วผมเลี้ยวอีก
เลี้ยวแล้วผมหลงทางแล้วเนี่ย ผมเบรกมันไม่ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมทำคือผมปล่อยมันไป

แสดงหรือว่าคุณปาเขาระแคะระ
คายเขาเลยใช้วิธีการขอแต่งงานเพื่อได้ จบปัญหา ไม่ครับไม่ระแคะระคาย

แม่นครับ คือ ผมรู้สึกผิดกับมันมาก ผมทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง
จริงไหมคะที่งานแต่งหายไป
ช่วงหนึ่ง เพื่อไปหาคุณโบ ใช่ครับ พี่ป๊อปครับหลังจากคุณปาเขารู้เรื่องแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจยังไงฮะ
ขอเลิกไหมฮะหรือว่าจะ ยังอยู่ ยังยัง ต่อไป ไม่ครับ ผมคุยกันในรายละเอียดทั้งหมดว่ามัน
เคยเกิดอะไรขึ้นมา คุยก่อนแต่งหรือหลังแต่งครับ หลังครับ
แล้วที่บอกหายไปวันแต่งงานวันเสาร์หายไปนี่คือไปคุยกับโบ ใช่ครับ
ก็ที่ผม ผมไม่อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมามันคืออะไรครับ เคยมีความคิดอยากใช้ชีวิตแบบว่ามี
คอนเสิร์ตทั้งพี่เบิร์ดที่รออยู่สามแยกปากหวานและเพลงให
อะไรอย่างเงี้ยป๊อปกังวลไหมครับกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น คือช่วงนี้มันเป็นช่วง
ที่ หัวใจผมแตกสลายอะมัน ผมไม่มีสมองไปคิดเรื่องอื่นเลยครับ
คืออะไรจะเกิด ก็ก็เกิดได้เลยครับคือคือผมสำนึก
แล้วผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะได้รับ ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดการแบนผลงานเราขึ้นมาพี่ป๊อปก็ยอมรับนะตรงนั้น ได้
ได้ขับ คือตอนนี้ตัดเอาในเรื่องของชีวิตคู่ที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับคุณปลาถูกไหมฮะคุณพี่ป๊อป ครับ ในวันแต่งงาน
คุณปาร้องไห้มีข่าวออกมาค่ะพี่จริงหรือเปล่าคะ ผมไม่เห็นนะครับ ถ้าหลังแต่งงานมันเป็น partner ที่ดีกับโบแล้วคุณ เออมันจะมีปัญหา

ทางก่อนอันนี้มันก็ไม่ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์กับ
ผมคุยกับเขาแล้วครับ คือ ผู้หญิงสองคนคือผู้หญิงที่

แต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเกินเลยแล้วผมก็

ผมไม่ได้ผมไม่ได้เลิกในการทำความรู้จักกับเขาเลยเนี่ย
มันก็ยังอยู่ในลิมิตที่ผมทำได้
ผมก็ผมก็แจ้งให้ให้ปารู้ ว่าเราเรา เราเรามีปัญหาแบบนี้นะ

คือในวันที่ในวันที่มันเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ผม ก็ต้อง เอ่อ คิดถึงความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย

มาก่อน คือในความในฝั่งของผมผมผม
ผมยอมรับและผม ผมไม่ผมไม่รู้สึกเลยว่า คุณจะว่าอะไรผม
คุณจะด่าคุณจะแบน คุณจะไม่อยากให้ผมอยู่ในประเทศนี้เนี่ย

แต่ในฝั่งของผู้หญิงสองคนที่เขา ไม่ได้ทำอะไรผิดกับมันเลยอะ
เขาแค่เป็นคนที่รักและซื่อสัตย์

มันสิ่งที่เขาโดนมันหนักเกินไปครับ ผม
สิ่งที่ผมจะขอร้องอย่างเดียวในวันนี้ก็คือ
ให้โอกาสเขาสองคนได้ใช้ชีวิตของเขาต่อเถอะครับ

เจอกันไหมครับผม ผมไม่แน่
ใจครับ รักครับ
ยังมีข่าวยังมีข่าวว่าได้จดทะเบียนสมรสกันมาก่อนหน้านี้แล้วความจริงคือยังไงครับ ยังไม่ได้จดครับผม ยังไม่ได้จด
แล้วก็ปาไม่ได้ท้องครับ เอาไม่ได้ท้อง พี่ป๊อปอยากให้
แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับงานไหมคะ อยากให้คนแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับงานไหมคะกับวันนี้ ครับ
แยกแยะไม่ได้ครับคือผมผมผมก็แยกไม่ได้ครับคือ คือ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้า คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยาก support
ผม ผมไม่มีปัญหากับมันเลยแล้วผมไม่โกรธด้วย
ผมรู้สึกว่ามันคือ มันคือสิ่งที่ผมควรจะได้รับ
อยากให้ป๊อปพูดกับแฟนเพลงที่ตอนนี้หลายคนผิดหวังกับกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นสักนิดหนึ่งครับ
คำถามสุดท้าย ผมขอโทษครับแล้วก็
ผม เสียใจในการกระทำของผม

แต่พี่ป๊อปยังยืนยันที่จะทำงานในวงการต่อไปถูกไหมคะ พี่กอล์ฟฟักกิ้งด้วยอะค่ะ ทำไมอะครับ เขาหาว่า เข้าใจ
ก็อย่าอย่าไปที่คนอื่นเลยครับ มาที่ผมนี่แหละ คือ
ไม่งั้นไม่งั้นปัญหาการกระทบกระทั่งมันจะ
มันจะเกิดขึ้นไม่ไม่หยุดหย่อนเลย
แล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าเป็นวงใน เคยเป็นครูอะไรเนี่ย

ไม่มีทั้งนั้นครับ วงในจริงๆก็คือจะเป็นเพื่อนผมจริงๆมันมัน แล้วมีคนรู้เรื่องนี้น้อยมากครับ ผมผมบอกแล้วผมสร้างโลกสองใบขึ้นมาซึ่ง มันเป็นโลกที่ ผม ผมเก็บ มันไว้ลึกมาก
คนที่จะรู้เรื่องนี้น้อยมากครับ ซึ่งจริงๆคุณปลานี่คือหมายความว่าในวงการไม่มีใครรู้จักเขาเลยถูกไหมครับ มีน้อยมากครับ ณตอนนี้พี่ป๊อปยัง ยังมีความคิดที่อยากจะทำงานในวงการต่อไหมคะ ผมไม่ได้มีสมองคิดตรงนี้เลยครับตอนเนี้ยมันมันล่มสลายไปหมดแล้วครับ ขอบคุณนะครับ โอเค ซิงเกิลเพลงใหม่นี่คือ
แป๊บนึงค่ะพี่ป๊อปพี่ป๊อปถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ insert insert insert ค่ะ แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว แป๊บนึงนะคะพี่ป๊อป ดีนะครับมองเนี่ยนะครับ ขอกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะ ขออนุญาตปิดไมค์นะครับ พี่ป๊อปค่ะ
ป๊อปค่ะขอนิดนิดนึงค่ะขอโทษทีค่ะขอบคุณค่ะ ป๊อปครับ ป๊อป ป๊อปครับขวาเลยพี่ป๊อปพี่ป๊อปหันมองขวาหน่อยครับ ป๊อปครับพี่ป๊อปครับเลยพี่ป๊อปพี่ป๊อปหันหลังเลย กล้องนี้นะคะ ขอบกล้องนี้นะคะ พี่ป๊อปขออนุญาตอีกทีค่ะพี่ป๊อป ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ครับ